คุณผู้ชมครับถ้าไปเปรียบการเมืองไทยตอนนี้กับละครไม่ต่างกับการเป็นละครน้ำเน่าเรื่องหนึ่งครับที่พ่อแม่ฝ่ายชายไม่ชอบแฟนของลูกตัวเอง
แล้วก็บังคับให้แฟนนะฮะเลิกกันและให้ลูกตัวเองต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อแม่หาเอาไว้ให้ถึงจะยอมยกทรัพย์สินให้
ก็เปรียบเสมือนเนี่ยแหละฮะว่าที่นายกที่ตอนนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างมาถึงทางตัน แล้วก็ไม่สามารถจะไปทางนั้นได้ทางนี้ได้ก็เหมือนการเมืองไทย
ณปัจจุบันนี้แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยละครเรื่องนี้จะจบยังไงติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ถึงชั่วโมงนี้สังคมกำลังตั้งคำถามว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรต่อไปหากการโหวตนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลรอบที่สองที่จะเกิดขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้และนายพิธายังคงไม่ได้รับเสียงสนับสนุนเกินกึ่งหนึ่งเช่นเดิม
ผมคิดว่าในการเลือกนายกรัฐมนตรีในรอบที่สองเนี่ยนะครับเราก็คงจะเห็นภาพการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นหลักนะครับแล้วก็การเสนอชื่อคุณพิธานั้นเนี่ยโอกาสที่จะผ่านต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะแล้วก็กระบวนการในการที่จะโหวตเรื่องนายกรัฐมนตรีนั้นอาจจะจบได้อย่างเร็วเนื่องจากว่าคงไม่มีการอภิปรายนะครับหรือว่าการแสดงวิสัย

แม้นายพิธาจะบอกไทม์ไลน์ไว้แล้วว่าถึงที่สุดถ้าไม่สามารถตีฝ่าแนวตั้งรับของสวไปได้ก็พร้อมจะเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการศึกให้แคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแม่ทัพแทนเพื่อจะตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยให้ได้ตามเจตจำนงของประชาชน ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง
แต่นั่นก็อาจจะยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการเมืองในวันนี้เพราะแม้จะเปลี่ยนแม่ทัพแต่จะชนะศึกคงไม่ง่าย
ในเมื่อสวยังคงตั้งกำแพงอย่างแข็งแกร่งต่อพรรคก้าวไกลโดยยกข้ออ้างเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นโจทย์หลัก
เหมือนเป็นการย้อนเกร็ดพรรคก้าวไกลที่เคยประกาศมีลุงไม่มีเรามาเป็นมีก้าวไกลไม่มีคะแนนจากสว
แต้มนี้ไม่เพียงสกัดก้าวไกลเท่านั้นแต่ยังเป็นการปิดช่องเพื่อไทยไม่ให้ตั้งรัฐบาลได้ง่ายๆด้วย
เวลานี้การเมืองไทยแทบจะไม่ต่างไปจากละครน้ำเน่าแม่ผัวลูกสะใภ้ที่พ่อแม่ฝ่ายชายไม่ชอบคนรักของลูก
ยื่นข้อเสนอว่าต้องแยกทางจากคนรักเก่า
แล้วมาแต่งกับผู้หญิงที่แม่เลือกเอาไว้ให้เท่านั้นถึงจะยอมยกมรดกให้
หมากตอนนี้จึงเป็นหมากกลที่แก้ยากอย่างยิ่งในเมื่อตำแหน่งขุนถูกเรือและม้าตรึงเอาไว้
จะขยับเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยก็จะเข้าตาจนเร็วขึ้นแล้วเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร
หากประเทศไทยสูญเสียโอกาสในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและปากท้องของประชาชนใครจะต้องรับผิดชอบ
จะเป็นพักก้าวไกลที่ดื้อดึงยอมหักไม่ยอมงอใช่ไหมหรือว่าเป็นสวที่อีโก้สูงยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดหลักการประชาธิปไตย
หรือว่าเป็นสอสอพักรัฐบาลเดิมที่หวังส้มหล่นโดยไม่สนหลักการแต่ไม่ว่าจะเป็นความผิดของใคร
ผลกระทบทั้งขึ้นทั้งร่องย่อมตกสู่ประชาชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน